สวัสดีค่ะคุณชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะคะ
ในวันนี้เป็นวันเสาร์ค่ะแต่ว่าเป็นวันเสาร์ที่ไม่ธรรมดาเลยนะคะ
เพราะว่าจะเป็นวันเสาร์ที่เกิดเหตุการณ์ราหูอมอาทิตย์นะคะ
ซึ่งหลายคนอาจจะมีข้อสงสัยค่ะว่าระหว่างราหูอมอาทิตย์นะคะ
กับราหูอมจันทร์ค่ะอย่างไหนจะแรงกว่ากันนะคะ
ก็ต้องบอกได้เลยค่ะว่าราหูอมอาทิตย์นั้นแรงกว่านะคะ
ซึ่งถ้าใครมีเหตุให้ต้องไปยืนกลางแจ้งหรือว่าทำกิจกรรมในกลางแจ้งวันนี้นะคะ
ก็ไม่ต้องกังวลใจไปค่ะเพราะว่าการที่คุณสัมผัสแสงแดด
ในวันที่เกิดราหูอมอาทิตย์นั้นไม่ได้ก่อให้เกิดปัญหากับดวงชะตา
หรือว่าทำให้ดวงตกแต่อย่างใดนะคะแต่ว่าจะทำให้คุณร้อนเท่านั้นเองค่ะ
ส่วนในทางโหรศาสตร์นะคะเหตุการณ์ลาหูอมอาทิตย์นั้น
จะส่งผลกับสามราศีโดยตรงค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะคะว่า
สามราศีที่ชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงหลังจากเกิดเหตุการณ์ราหูอมอาทิตย์นั้น
จะมีราศีของคุณด้วยหรือเปล่านะคะ ถ้าจะถามว่าราศีไหนเป็นเจ้าภาพในงานนี้นะคะ
ก็ต้องบอกเลยค่ะว่านั่นก็คือชาวราศีพฤกษกนะคะ
สำหรับชาวราศีพฤกษกค่ะจะโดนผลกระทบไปประมาณเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ
แต่ว่าชาวราศีพฤกษกฟังแล้วอย่าเพิ่งขนลุกขนพองไปนะคะ
เพราะว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยจะส่งผลในระยะสั้นเท่านั้นนะคะ
โดยสิ่งที่ชาวราศีพฤกษกจะต้องระวังมากที่สุดนะคะ
ก็คือเรื่องของหน้าที่การงานค่ะเพราะว่าการงานนั้นมีโอกาสที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงสูงมากนะคะ
อย่างเช่นเวลาที่คุณทำงานอาจจะราบลื่นมาตลอดแต่อยู่ดีดีเนี่ย
ก็เกิดเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงขึ้นซะอย่างนั้นนะคะ
ก็ขอให้ชาวราศีพฤกษกค่ะมีสติในการทำงานให้มากนะคะ
แล้วก็เวลาทำงานค่ะอาจจะต้องเตรียมแผนการทำงานแผนหนึ่งแผนสองเอาไว้สักนิดนึงนะคะ
ถ้าสมมติว่าคุณทำงานอย่างมีสติรับรองว่าทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีอย่างแน่นอนค่ะ
สำหรับอีกราศีหนึ่งนะคะที่ได้รับผลกระทบรองลงมาค่ะ
อยู่ประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะนั่นก็คือชาวราศีพิจิกค่ะ
สำหรับชาวราศีพิจิกษ์นะคะขอให้คุณสบายใจได้เลย
เพราะว่าคุณจะโดนผลกระทบเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ
สิ่งที่ชาวราศีพิจิกจะต้องโฟกัสให้มากเลยนะคะนั่นก็คือเรื่องของสุขภาพร่างกายค่ะ
ก็ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของการเจ็บป่วยไม่สบายด้วยนะคะ
รวมไปถึงในเรื่องของการไม่สบายทางใจนะคะ
หงุดหงิดใจโมโหหรือว่าอารมณ์ขึ้นง่ายเนี่ย
ก็อาจจะทำให้มีเรื่องมีราวกับคนรอบข้างหรือว่าเพื่อนร่วมงานได้นะคะ
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าคุณเนี่ยทำใจล่มมีปัญหาอะไรก็นับหนึ่งถึงสิบ
รับรองว่าทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ด้วยดีอย่างแน่นอนค่ะ
และสำหรับอีกราศีหนึ่งนะคะที่โดนผลกระทบประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
หรือว่าเรียกได้ว่าโดนแค่หางเลขเท่านั้นนะคะ
นั่นก็คือชาวราศีสิงค่ะสำหรับชาวราศีสิงศ์นะคะ
เรื่องที่คุณจะต้องโฟกัสมากขึ้นค่ะนั่นก็คือในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ
เพราะว่าการงานในช่วงโค้งสุดท้ายปลายปีเนี่ยงานเยอะค่ะงานหนัก
แล้วอาจจะมีในเรื่องของปัญหาจุกจุกจิกจิกเข้ามาให้คุณเนี่ยรำคาญใจบ้างนะคะ
แต่ว่าชาวราศีสิงศ์เนี่ยไม่ต้องกังวลใจไปเลยค่ะ
เพราะว่าปัญหาเหล่านี้เนี่ยเป็นเพียงปัญหาที่ทำให้คุณรำคาญเท่านั้น
แต่ว่าไม่ได้ส่งผลกระทบกับหน้าที่การงานหรือว่าความมั่นคงของคุณ
แต่อย่างใดนะคะ ทั้งสามราศีฟังแล้วก็อย่าเพิ่งตกใจไปนะคะ
เพราะว่าคำทำนายนี้จะมีผลแค่อีกเจ็ดวันต่อจากนี้เท่านั้นค่ะ
แล้วหมอไก่นะคะมีเคล็ดลับการเสริมดวงชะตามาฝากกันค่ะ
ขอแนะนำว่าให้ทั้งสามราศีนะคะไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของแสงสว่างค่ะ
เช่นในเรื่องของการถวายหลอดไฟให้วัดถวายปัจจัยค่าไฟให้วัด
เท่านี้ค่ะก็ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดให้พลิกจากร้ายกลายเป็นดีได้แล้วค่ะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนนะคะ
คุณชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ
ขอให้ทุกคนดวงดีสุขภาพดีทั่วหน้านะคะ
แล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ